เป็นเรื่องที่มันเฮ้ยยิ่งใหญ่แล้วมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก
คุณเคยเห็นไม้กลายเป็นหินไหม เคยเจอแต่น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันก็ยังกร่อน น้ำหยดลงหินใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่นะ ไม้ธรรมดาเนี่ยเปลี่ยนเป็นหินได้ยังไงคุณผู้ชมค่ะไม่รู้

ตาประโยงโคตรพิมพ์นะคะเจ้าของบ้านนะคะท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าไม้กลายเป็นหินเนี่ยท่านได้มาจากหลานค่ะ
หลานนำรถแบ็คโฮลไปขุดขุดไป
แล้วก็เจอเข้าตอนที่ทำงานสร้างถนนอยู่หลานก็เลยนำกลับมาไว้ที่บ้าน
แต่อยู่เนี่ยคุณตาบอกว่ากลัวรู้สึกกลัวขึ้นมา
ก็เลยเอามาแบบยังไงดีล่ะรู้สึกแบบจุดทูบจุดเทียนแล้วกัน
จะได้แบบบูชาเผื่อว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หรือว่ามีอะไรก็ตามที่ปกปักรักษาอยู่ในนั้นหรือว่ามีเจ้าเข้าเจ้าของหรือเปล่า
อะไรแบบนี้ คุณตาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเห็นเห็นเป็นแค่ก้อนหินธรรมดานะ
เห็นเป็นเหมือนหินธรรมดาก้อนหนึ่งไม่ได้เป็นอะไรเลย
แต่ว่าต่อมาคุณผู้ชมค่ะมีนักธรณีวิทยามาเห็น
แล้วก็บอกกับคุณตาว่าคุณตา หินที่คุณตาเห็นเนี่ย
เป็นซากฟอสซิลของไม้ที่กลายเป็นหินนะ
แล้วมีอายุนับร้อยล้านปี
ร้อยล้านปีอะ ใช่หลังจากนั้นคุณตาก็เลยนำมาเก็บรักษาไว้ในบ้าน
เป็นอย่างดีตลอดเลยคุณ จนมีวันหนึ่ง หลานสาวของคุณตาครับ ยังไง
เขามาปรับทุกข์กับคุณตาที่บ้านเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง
คุณตาก็เลยพูดไปว่าอะหลานลองไปขอจากก้อนหินก้อนนั้นดู อืม
เพราะว่าคุณตาเขาบอกแล้วไงว่าคุณตาเชื่อนะว่าอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสถิตอยู่ในก้อนหินก้อนนี้
หลังจากนั้นคุณหลานก็เลยทำตามที่คุณตาบอก
ลองอธิษฐานขอดูแล้วก็เอาแป้งมาขอโชคด้วยนะมาลูบด้วยนะ
ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม มันก็คือสิ่งที่เราน่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว
ว่าหลานสาวเนี่ยนำไปเสี่ยงโชคค่ะ

แน่นอนและปรากฏว่า คุณหลานถูกรางวัลจริง
แล้วยังไงคะไม่ได้ถูกแค่ครั้งเดียว ยังไง
ถูกติดติดกันมาตลอดเลย
โอ้โหเป็นยังไงล่ะ
หลังจากวันนั้นทุกอย่างเปลี่ยนไปค่ะ
เพราะที่บ้านเนี่ยเชื่อแล้วว่าไม้กลายเป็นหิน
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นหญิงสาวมาสถิตอยู่ในนี้
แน่นอนก็เลยจัดแจงซื้อชุดไทยโบราณเนี่ย
ห้อยเอาไว้นะคะแบบนี้
จากนั้นค่ะทุกอย่างก็เปลี่ยนไปจริง
เพราะว่าบ้านของคุณตานั้นเป็นไงมีเพื่อนมาหาตลอดเวลา

เพื่อนคุยกับก้อนหินแทนนั่นน่ะสินะคะ
ก็มีประชาชนมีชาวบ้านเนี่ยทยอยมากราบไห้

ตอนนี้เนี่ยนะเดินเข้าออกบ้านคุณตากันควักเลย
คุณตาว่าจะต้องแบบว่ามีบัตรผ่านทางแล้ว

ใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ว่าให้ดูดีดีว่าไม้กลายเป็นหินเนี่ย
มันเป็นเรื่องทางธรณีวิทยาอย่างหนึ่งที่นักธรณีวิทยาเขาบอกว่า
เฮ้ยมันเป็นซากฟอสซิลเลยนะที่มีอายุเก่าแก่มากเป็นร้อยล้านปี
แปลว่ามันต้องมีความสำคัญยังไงมันถึงกลายเป็นหินได้ถูกไหม
คุณตาก็เลยเก็บรักษาเอาไว้เป็นอย่างดีในบ้านอันนี้เชื่อว่าหลายคนไม่เคยเห็น
เพราะมันเก่าแก่มากอย่างดีที่เราเคยเห็นก็คือซากฟอสซิลของไดโนเสาร์
ที่มีอายุพอกันก็คือร้อยล้านปีแต่เนี่ยมีอายุประมาณร้อยล้านปีจริง
แล้วอยู่สภาพที่แบบ สมบูรณ์ดีเพราะว่ามันเป็นไม้ที่กลายเป็นหินแล้วมีความ แข็งแรง ค่ะ
และตอนนี้ก็จากไม้กลายเป็นหินก็กลายเป็นหินสีขาวแล้ว

ใช่ ก็เป็นความเชื่อคุณผู้ชมค่ะชาวบ้านเขามีความเชื่อว่าน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่สถิตอยู่ในไม้ท่อนนี้แหละ
เพราะว่ามาให้โชคให้ลาบอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นความเชื่อก็ย้ำกันไปว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมดีๆนะจ๊ะ